เขาบอกว่ายอดคุณแม่ซึ่งเป็นพนักงานห้างด้วยนะ
คลอดลูกในห้องน้ำตัดสายสดือเอง
เอาทารกใส่ในเป้สีดำของเธอออกมายืนรอแฟนมารับ
แต่คนที่เห็นเหตุการณ์กลัวว่าผู้หญิงคนนี้จะตกเลือด
ก็เลยจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่เรื่องนี้นะคุณคอหวยไม่พลาด

ทะเบียนรถที่เขานำตัวไปส่งโรงพยาบาล
บางคนตามไปดูเลขในห้องน้ำเลย

เจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลหนองปากครั่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยพิงนครจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็เร่งปฐมพยาบาลให้กับนางสาวนัทจีราพริกเหล็กอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หลังจากเธอคลอดลูกเองตัดสายสดือเอง

นอนพักอยู่ในรถเก่งยี่ห้อซูซูกิสวิปสีดำหมายเลขทะเบียน
งองูบอใบไม้สี่สี่สองศูนย์เชียงใหม่

โอ้โหผู้สิทธิ์ของเราก็รู้ใจนะซูมเข้าไปชัดเจนขนาดนั้นเลยนะฮะ
ซึ่งเป็นรถของพลเมืองดีที่จอดอยู่บริเวณทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ในตัวเมืองเชียงใหม่พร้อมกับลูกน้อยของเธอ
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้าง

แล้วรถคันนี้มาอยู่ที่ทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสาร
ตัวเมืองเชียงใหม่ได้ยังไงแล้วก็รถพยาบาลมารับกันยังไงนะครับ
คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบร่างกายของทั้งแม่และลูก

เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวทั้งแม่และลูกไปส่งโรงพยาบาล
คคอมิกเชียงใหม่ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
จากการสอบถามนางสาวพิกุลแสงวงเป็นพลเมืองดี
เป็นเจ้าของรถซูซูกิสวิฟต์

สาขาเจริญเมืองห้างที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วไปพบกับนางสาวนัทจิรา

แต่ว่านางสาวนัจจิราบอกว่าปวดท้องไม่สบาย

คือนางสาวพิกุลได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในห้องน้ำ
ไม่นานนางสาวนัจจิราก็เดินออกมาพร้อมกับกระเป๋าเป้สีดำ
ภายในกระเป๋าเป้มีทารกน้อยกำลังร้องไห้อยู่
โดยทารกน้อยได้ถูกตัดสายสดือเรียบร้อยแล้ว
โดยแม่ของเด็กเองหรือว่านางสาวนัทจีรา

โอ้โหคลอดเองตัดเองนักเลงพอ
แล้วเอาออกมาเองแล้วบอกว่าจะขอยืนรอแฟน

แต่ว่าพลเมืองดีคือพี่พิกุลเนี่ยนะฮะ
เห็นแบบนี้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อแม่และลูก

ไม่ไหวฮะเธอบอกต้องรีบนำตัวนางสาวนัจจิราพร้อมลูก
ขึ้นรถของเธอไปส่งโรงพยาบาล
มาได้ครึ่งทางนะเธอก็ยิ่งเป็นห่วงความปลอดภัย
จากเห็นมีเลือดไหลออกมาจากตัวแม่จำนวนมาก
ก็เลยเอางี้ระหว่างทางขับรถก็เรียกรถพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือ
ที่ทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ

คอหวยต่างพากันจับจ้องทะเบียนรถในที่เกิดเหตุ
โดยหวังเอาไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก กันยายน

งองูบใบไม้สี่สี่สองศูนย์เชียงใหม่นะครับ